มากันที่เบรกนี้ค่ะขอดูเอวตัวเองสักหน่อยนะคะ
เพราะว่าสาวคนนี้นะคะคุณแม่คนนี้ค่ะ
มีลูกสี่คุณพลอยชิดจันทร์แต่ว่าเอวเล็กมากคุณดีมาก
ผู้จัดขาเชิญงานให้เธอนะคะไปร่วมแสดงละครหน่อย
เพราะว่าเธอนั้นเริ่มคิดถึงวงการบันเทิงแล้วล่ะค่ะ

ลูกเริ่มโตแล้วไงดูแลตัวเองได้แล้วไง
ห่างหายจากงานวงการบันเทิงไปนานกว่าเจ็ดปีเลยค่ะ
เพื่อไปทำหน้าที่ศรีภรรยาแล้วก็คุณแม่ของลูกทั้งสี่
ล่าสุดค่ะคุณพลอยชิดจันทร์ก็บ่นคิดถึง
แล้วก็อยากจะหวนคืนสู่จอทีวีอีกครั้งถ้ามีโอกาส
โดยเธอเผยว่าหากมีผู้ใหญ่ติดต่อมาแล้วก็จังหวะเหมาะสมนะคะ
ไม่กระทบกับการทำหน้าที่แม่บ้านก็ยินดีรับค่ะ
เพราะว่างานในวงการบันเทิงเป็นงานที่เธอรักค่ะ
ทุกเดือนต้องมาอยู่แล้วกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้ามีงานเราก็มาถี่ขึ้นบ่อยขึ้นจะเป็นงานที่แบบ
ว่าเวลาสามารถสามารถแมทกันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างวันนี้ก็โดดเรียนมานิดนึง เด็กๆอะไรเงี้ยวันเดียว
ละครถ้ามีโอกาสเนอะแต่จริงตอนนี้ก็เริ่มแบบ

เพราะว่าลูกเริ่มโตขึ้นอย่างนี้ค่ะ
เข้าโรงเรียนกันหมดแม่ก็เริ่มรู้สึกเริ่มมีเวลาเป็นของตัวเองมากขึ้นอะไรอย่างนี้
ผู้จัดยังไม่มีค่ะตอนนี้งานละครหรืองานอะไรยังไม่มี

ก็ดูโอกาสเนอะจริงเราก็ชอบอยู่แล้วค่ะ

ถ้าเกิดว่ามีโอกาสหรือมามีงานตรงไหนที่เราแบบสามารถมาทำได้
เวลาโอเคไม่แบบว่าติดกับเรื่องลูกหรือเรื่องอะไรอย่างนี้ค่ะ
เราก็สามารถมาได้ค่ะพร้อมค่ะ
เป็นเรื่องธรรมดาค่ะที่เพราะว่าคุณพลอยเนี่ยเขามีชื่อเสียงแล้วก็เกิดจากวงการบันเทิงนะคะ

คือกำลังเมาส์คุณพลอยอยู่กล้องก็ตัดมาไม่ได้จังหวะเลยไม่รู้อะไรหลุดไปบ้างเนี่ย

ก็จะบอกว่าคือสวยมากแล้วก็หน้าเด็กมากอยู่นะคะ

ฉันคิดว่าน่าจะกินลำไยอบแห้งของธุรกิจสามีเขา

แต่ว่าก็นะอยากรู้เคล็ดลับมากว่าในการดูแลรักษารูปร่างของเธอเนี่ยทำยังไงบ้างนะคะ

หวังว่าเร็วนี้จะมีผลงานของเธอให้ได้ติดตามกันนะ คะ ค่ะอืม